ของดีของอร่อยกันบ้างดีกว่าไปบ้านผมที่พิศนุโลก
แต่จะพาไปกินอาหารใต้โบราณที่เขาว่ากันว่าเป็นร้านลับในจังหวัดพิศนุโลก
อยู่ที่ไหนอะไรยังไงติดตามเลยในช่วงของตลอดกิน
โอ้โห ร่อยจังวู น่ากินสุด
ที่พิศนุโลกครับคุณผู้ชมร้านนี้ชื่อว่าร้านครัวดาหลาอาหารใต้
ตั้งอยู่ที่ซอยสี่ภายในโครงการหมู่บ้านโฮมแลนด์ตำบลสมอแขอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก
ร้านแห่งนี้เป็นของนางสาวรุษณีชัยวังหรือน้องต้า
น้องต้าอายุสี่สิบสองปี
น้องต้าน้องต้าจ้าเล่าให้ฟังหน่อยเป็นยังไง
เขาบอกว่าร้านนี้นะครับเขาเนี่ยเป็นร้านอาหารใต้แบบลับ
แต่ไม่รับแล้วตอนนี้ หลายคนในจังหวัดพิษณุโลกรู้จักร้านนี้ อืม
แล้วก็มาลองกันติดอกติดใจเพราะว่าที่นี่อาหารรสจัดจ้าน
เครื่องแกงเข้มถึงใจ แถมราคาไม่แพงอีกต่างหาก
เธอบอกว่าเธอได้สูตรเด็ดเคล็ดลับมาจากคนใต้แท้ๆเลยนี่ จ้ะ
แล้วก็พัฒนาสูตรให้ถูกปากของทุกๆคนในเมื องสองแคว พิษณุโลก นี้ เขาเขาอาจจะนึกถึงเรา เราก็
ถามว่ามีอะไรที่อร่อยถูกอกถูกใจ
ขนมจีนน้ำยาปู จัดไปชุดละแปดสิบ จ้า
ข้าวยำห้าสิบบาท ข้าวหมกอาหรับนี่ชื่อดูดีก็คือเป็นข้าวหมกเนื้อนั่นแหละ ค่ะ
ข้าวหมกไก่อีกห้าสิบบาทข้าวคลุกกะปิก็ห้าสิบบาท
หลายเมนูราคาไม่แพงนี่ขนมจีนน้ำยาปูอู้หู อาหา

เอาล่ะคุณผู้ชมใครอยากลองไปทานนะที่พิศนุโลกก็ไปกันได้
ย้ำชื่อร้านอีกทีครัวดาหลาอาหารใต้จังหวัดพิศนุโลก
แล้วยิ่งถ้าไปช่วงนี้มีโปรโมชั่นเด็ดมาฝาก
แค่บอกว่ารู้จักร้านนี้มาจากรายการตลอดข่าว
คุณนะฮะจะได้รับชาชักรสชาติต้นตำรับภาคใต้แท้
หรือโอเลี้ยงโบราณในตำนาน
เลือกไปเลยหนึ่งท่านหนึ่งอย่างจะหนึ่งดื่มจะดื่มอะไร
จะดื่มโอเลี้ยงหรือจะดื่มชาชัก
แล้วแต่แล้วแต่ไปกันได้นะครับที่พิศนุโลกครับ
น่ากินน่าทานแถมมีโปรให้อีกดีที่สุดเลย